ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะที่กาญจนบุรีเรื่องนี้
พ่อของคนตายออกมาเรียกร้องบอกว่า
ตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
กับการวิสามันฆาตกรรมลูกของเขา
ลูกเขาเนี่ยขายยาบ้า
มียาบ้าอยู่ในตัวเนี่ยประมาณสักเกือบห้าสิบเมตรได้
แล้วก็วิ่งหนีการจับกลุ่มของตำรวจ
ทีนี้ที่พ่อเรียกร้องว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เพราะบอกว่าลูกเขาเพียงแค่ใช้ปืนยิงเพื่อเปิดทางหนี
ทำไมตำรวจต้องยิงลูกเขาถึงตายด้วย
ไปฟังเหตุการณ์กันหน่อยนะคะว่าเรื่องราวการจับกลุ่มมันเริ่มจากอะไร
คือตำรวจได้วิสามันฆาตกรรมคนร้ายที่พกยาบ้าจนเสียชีวิต
บริเวณบ้านเขาพระในตำบลเขาสามสิบหาบในอำเภอท่ามกา
พอไปดูที่เกิดเหตุค่ะก็พบศพของนายชำนาญร่มโพทองอายุสี่สิบปี
ฉายาของเขาก็คือเอพังตรุนะคะนอนหงายอยู่
ข้างศพมีปืนสิบเอ็ดมมตกอยู่หนึ่งกระบอก
ใกล้กันพบปลอกกระสุนปืนสิบเอ็ดมมสองปลอกด้วย
มือซ้ายนายชำนาญมียาบ้าหกเม็ดค่ะ
ส่วนในกระเป๋าสะพายเนี่ยพบยาบ้าบรรจุในถุงอีกสามสิบแปดเมตร
ไอซ์อีกหนึ่งถุงเล็กและกระสุนปืนขนาดสิบเอ็ดมมอีกสี่สิบเอ็ดนัดนะคะ
เรื่องนี้คุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ก็ไปสอบถามพยานแวดล้อมไปถามข้อมูลจากตำรวจเลยรู้เรื่องมาว่า
ก่อนเกิดเหตุค่ะนายชำนาญเนี่ยนะนอนอยู่ที่บ้านของภรรยา
อยู่โทรศัพท์เข้าเสียงปลายสายบอกมาว่าตำรวจลงตำรวจลงหมู่บ้าน
นายชำนาญได้ยินแบบนั้นลุกขึ้นเก็บของวิ่งออกจากบ้านเลยค่ะ
แต่ดันออกไปเจอกับตำรวจเข้าพอดี
ตำรวจประมาณสักหกถึงเจ็ดนายก็วิ่งไล่เลยค่ะ
นายชำนาญนะคะก็วิ่งหนีไปหนีไปได้ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเมตรแล้วก็เข้าไปหลบอยู่
ที่กำลังเกาะสร้างอืมตำรวจอีกสองนายวิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิดก็ตามเข้าไปติดติดเลยค่ะ
นายชำนาญหันหลังกลับมาปุ๊บยิงปืนสวนไปหนึ่งนัด
กระสุนเนี่ยไปถูกเข้าที่ฐานของสารพระภูมิทางขวามือที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตามภาพเนี่ยนะคะ ครับ
จากนั้นนายชำนาญวิ่งต่อค่ะไปหลังบ้านขอความช่วยเหลือจากคนงานที่กำลังก่อสร้างอยู่
วิ่งไปเสร็จปุ๊บเอาวิ่งกลับออกมาอีกเจอตำรวจที่วิ่งตามมา
นายชำนาญก็ยิงปืนอีกคราวนี้ยิงปืนเพื่อจะเปิดทางหลบหนี
ตำรวจก็ยิงสวนสิคะ แต่ว่าสวนกลับมาไม่พลาดเป้าอะค่ะเข้านายชำนาญเต็มเต็มเสียชีวิตเลย อืม
ด้านนายกุหลาบบุญญานุสนคนงานก่อสร้างเล่าให้ฟังว่าเขาอะกำลังทำงานก่อสร้างกับคนงานคนอื่นๆหลังบ้าน
อยู่อยู่นายชำนาญคนนี้วิ่งมาหาเฉยเลยนะคะแล้วก็มาร้องขอความช่วยเหลือ
ยังไม่ทันได้ทำอะไรค่ะนายชำนาญก็วิ่งย้อนกลับไปทางเดิมอีก
แล้วเขาบอกว่าเขาได้ยินเสียงปืนดังปั้ง
เขากับเพื่อนร่วมงานทำอะไรไม่ถูกเลยคิดอย่างเดียวหมอบก่อน
เพื่อความปลอดภัยของตัวเองแล้วก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
จากนั้นตำรวจก็เข้ามาแล้วบอกให้พวกเขาออกจากจุดเกิดเหตุไป
เห็นเขาวิ่งมาไม่รู้ว่าเขาวิ่งมาจากไหน
ว่าพี่ช่วยหน่อยแค่นั้นแหละ
ก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยินแต่เสียงปั้งพวกผมก็อุดหมอบอย่างเดียวหมดทุกคน
ไม่เห็นเลยครับว่าวิ่งมาจากไหนเพราะว่าผมก็อยู่ทำงานอยู่
ตอนนั้นเราคิดว่า เราได้เห็นเขาถือปืนมาไหมครับผม
ไม่เห็นเลยตอนที่เขาเข้าไปว่าช่วยหน่อยไม่เห็น
ไม่ได้เดินออกมาเลยแหละพวกผมอยู่ในห้องอย่างเดียวไม่กล้าออกมา

นี่แหละพวกผมไม่กล้ามากลัวว่าเขาจะทำอะไรอะไรอย่างนี้
ก็คิดอย่างเดียวนั่นแหละทุกคนก็คิดเหมือนกันหมด
ภรรยาของนายชำนาญนะครับชื่อว่านางสายฝนแสงชมพู
ตอนนี้ตั้งท้องอยู่หกเดือนนะฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเธอก็ทะเลาะกับนายชำนาญ

รู้ข่าวอีกทีก็คือรู้ข่าวว่าตำรวจกำลังไล่ติดตามจับตัวสามีอยู่
เธอก็รีบวิ่งกลับมาที่บ้านแล้วได้ยินเสียงปืนดังขึ้น
ตอนนั้นคิดว่าสามีต้องยิงปืนต่อสู้กับตำรวจแน่
เพราะว่านายชำนาญสามีเคยบอกกับภรรยาไว้ว่ายังไงก็ไม่ยอมให้ตำรวจจับ
เพราะว่าการติดคุกเป็นเรื่องที่ทรมาน

ทำไมถึงคิดว่าเป็นเสียงปืนที่แฟนเรายิง
แฟนหนูพูดคือหนูรู้อะค่ะแฟนหนู ใจกล้า

เขาบอกว่าเขามีปืนไว้ถ้าไม่ได้มายิงใครไม่ได้เป็นนักเลง
ติดแล้ว เขาบอกมันทรมาน แล้วก็เป็นห่วงหนูเป็นห่วงลูกเป็นเขาบอก เขาทำให้ผู้หญิงสองคนเสียใจ ไม่ไปติดคุก แม่ก็เสียใจ ติดคุกเมียก็เสียใจ แล้วเหมือนแม่เขาพูดว่า ทำไมครับผม ให้มันไปติดเถอะ
มันจะได้รีบกลับ หนูก็เลยบอกว่า เขาไม่ได้ติดวันนี้แล้วพรุ่งนี้กลับนะแม่
เขาบอกเขาถ้าไปติดน่ะมันก็นานหนูรู้ว่ามันนานนะ
มันหลายคดีมันคดีต่อคดีเพิ่มโทษจากคดีเก่า
นับไม่ได้ว่ามันจะเป็นกี่ปี
อันนี้ข้อมูลจากทางภรรยานะครับที่บอกว่านายชำนาญ ผู้ตายเนี่ย
ซึ่งถูกวิสามันเนี่ยก็เคยพูดเอาไว้อย่างนี้
ว่าเขาไม่ยอมให้ตำรวจจับแน่นะครับ
แต่ทีนี้ทางพ่อของนายชำนาญคือนายชูชัยร่มโพทอง
คิดว่าเรื่องนี้ตำรวจทำเกินกว่าเหตุนะฮะ
โดยบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นคิดว่าลูกชายของเขาไม่ควรถูกยิงใส่จนเสียชีวิต
คือตำรวจเนี่ยถ้าจะยิงเพื่อระงับเหตุแต่กระสุนมันเข้าจุดสำคัญ
เข้าแก้มขวาทะลุท้ายทอยหนึ่งนัด คือนัดเดียวนะฮะแต่ว่าตายเลยนะครับ
ทำไมตำรวจไม่ใช้วิธีอื่นในการจับกลุ่ม
เพราะลูกของเขาไม่ได้มีเจตนาที่จะเอาชีวิตตำรวจ
ลูกของเขายิงเพื่อเปิดทางหลบหนีเท่านั้น
อยากให้ตำรวจแสดงความรับผิดชอบกับความสูญเสียของครอบครัวเขาที่เกิดขึ้น
แม้ว่าลูกเขาจะถูกตำรวจจะเคยถูกตำรวจจับคดียาเสพติดมาก่อน
มียาเสพติดในตัวแต่ก็ไม่ควรจะต้องตายแบบนี้
ผมว่ามันทำเกินกว่าเหตุไปหน่อย ช่วงอย่างเงี้ยมันไม่น่ายิงนะ
แบบว่า แบบว่าอะไร ตรงเป๊ะเลยเงี้ยไม่ยิงเออยิงแข้งยิงก้านะ
เพราะอีกฝ่ายหนึ่งมันยอมอยู่แล้ว ฝ่ายหนึ่งยอมแล้วอย่างเงี้ย
เขาไม่ไม่ได้บอกว่าไงเขาบอกว่ายิงต่อสู้

ไอ้เอ เขาก็ยิงต่อสู้

เขาก็เลย ยิงสวนมา นัดหนึ่ง
นัดนี้ผมว่าต้องตั้งใจยิง

แล้วทำไมไม่ยิงทำมือทำแข้งทำข้า

ด้านพลตำรวจตรีสุวิทย์ชาวศรีทองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรี
ก็บอกนะคะว่าตำรวจเนี่ยกระทำการตามขั้นตอนที่กฎหมายกำหนดทุกอย่าง
ตอนที่ผู้ตายเนี่ยยิงใส่ตำรวจแล้วก็พยายามหลบหนี
ตำรวจที่ไล่ติดตามทั้งสองนายพยายามบอกคนร้ายแล้วนะคะว่า
ให้ทิ้งอาวุธแล้วมอบตัวซะ แต่คนร้ายตัดสินใจใช้อาวุธปืนยิงใส่เจ้าหน้าที่ค่ะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องยิงตอบโต้สวนไปหนึ่งนัดแล้วก็อย่างที่คุณภาคภูมิบอก
ครับกระสุนมันดันเข้าแก้มขวาทะลุท้ายถอยอืม
มันเข้าจุดตายอะค่ะก็เลยทำให้นายชำนาญเสียชีวิตทันที
ตรวจสอบประวัติแล้วที่ภรรยาบอกว่าติดคุกมันทรมานใช่ไหมคะ
ไงก็จะไม่ยอมโดนจับเพราะว่าเขาติดคุกมาแล้วค่ะ
เคยถูกจำคุกในคดียาเสพติดเพิ่งพ้นโทษไม่นานนี้เอง
อยู่ระหว่างการประกันตัวต่อสู้คดีมีทั้งคดียาเสพติดและอาวุธปืนด้วย
ช่วงก่อนเกิดเหตุนายชำนาญที่มียาบ้าอยู่กับตัวเห็นตำรวจเข้ามาก็
อย่างที่บอกค่ะว่าไม่เอาอีกแล้วไม่อยากกลับเข้าไปอยู่ในคุกอีกแล้ว
ก็คงตัดสินใจยิงต่อสู้นี่แหละค่ะ